พาคุณผู้ชมกลับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าบางพื้นที่น้ำท่วมหนักถนนถูกตัดขาด
ประชาชนก็สัญจรไปไหนมาไหนไม่ได้
การช่วยเหลือก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกันล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษสิชน
ได้นำเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ ติดตามจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เชิญค่ะ ครับผมวันนี้นะครับตลอดทั้งวันทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษนะครับ
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้ได้นำเฮลิคอปเตอร์นะครับขึ้นบิน
ในพื้นที่ที่ถูกตัดขาดเพื่อนำอาหาร

นำเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพภาคที่สี่ขึ้นบินนำถุงยางชีพนะครับ
และเครื่องปั่นไฟเข้าไปในพื้นที่หมู่สิบตะบนคลองสะอำเภอกาญจนดิต
จังหวัดสุราธานีซึ่งเป็นรอยต่อติดกับหมู่สาม
บ้านห้วยแก้วตะบนเขาน้อยอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วครับ
ที่ได้รับผลทบน้ำป่าไหลหลากบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายอย่างหนัก
ของนางดวงใจนะครับจันพักดีที่นั่งน้ำตาไหลรอการช่วยเหลือโดยน้ำพัดบ้านสูญหายไปทั้งหลังครับ
ขณะที่พื้นที่หมู่สามนะครับบ้านห้วยแก้วอำเภอศรีชนนะครับที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ทางเจ้าที่ทหารและองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อยได้นำถุงยังชีพเข้าไปแจกจ่าย
ให้กับชาวบ้านจำนวนห้าสิบครัวเรือนนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อน
ส่วนพื้นที่หมู่สิบห้าตะบนเทพราชนะครับอีกหนึ่งจุดที่ถูกตัดขาดเช่นกัน
มีครัวเรือนทั้งหมดสองร้อยสิบครัวเรือนนะครับทางเจ้าที่ทหารและตำรวจ
และการไฟฟ้าสิชนนะครับนำถุงยางชีพและเครื่องปั่นไฟฟ้า
เพื่อให้ประชาชนได้สามารถใช้สื่อสารกับบุคคลภายนอกได้ครับ
ขณะนี้ก็ได้จะเข้าถึงพื้นที่ทั้งหมดแล้วกลุ่มพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
เส้นทางที่ตัดขาดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าได้คลุมถึงพื้นที่ทั้งหมด
โดยประสานกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละพื้นที่
แล้วก็ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ละพื้นที่
ที่ไหนที่เขาเข้าไม่ได้เนี่ยเราก็จะเข้าไป
โดยกองทัพภาคสี่นี่ส่งเฮลิคอปเตอร์มาให้เข้าดูแลพี่น้อง
ที่ ที่เดือดร้อนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับทางนายอภิษฎเวชชาชีวะนะครับ
หมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านน้ำร้อนตำบลสี่ขีดจำนวน
ครัวเรือนซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
เบื้องต้นนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีขีดนะครับ
ก็ได้แก้ปัญหาเส้นทางเบื้องต้นไว้แล้วเพื่อให้เข้าไปมอบถุงยังชีพได้ครับ
ครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทางพลโทปีวัฒนาควานิชนะครับแม่ทัพภาคสี่ก็ได้กำชับให้หน่วยงานของทหารทุกภาคส่วนนะครับ